ฮัลโหล เอ้าสวัสดีค่ะ มาทำอะไรกันคะเนี่ย
ที่เห็นออร่าเจ้าสาวโดดเด่นมาแต่ไกล

ได้เลยค่ะสบายมากเป็นเรื่องที่ชอบค่ะ
คือให้หนูพูดจริงอะหนูไม่ใช่คนสวยนะ
แต่ว่าด้วยความที่เราน่าจะเป็นตัวของตัวเอง
ที่เรามั่นใจในความไม่เป๊ะของเราอะค่ะ

แต่หนูเป็นคนที่ชอบเลือกอะไรให้มันแบบว่า

ชอบแต่งหน้าที่แบบไม่เป๊ะเกินไป

เราก็ดูไม่เป๊ะอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย

เวลาตากล้องถามว่าหน้ามุมไหน

คือหน้าเป็นคนที่ไม่เหมือนกันสักด้านหนึ่ง
คือด้านนี้ก็จะแบบบวมๆหน่อย
ด้านนี้ก็จะแบบกรามมันจะแบบ

เออหน้าแต่ละด้านเราอะมันเหมือนคนละอารมณ์นะ
บางทีเสยก็อาจจะไม่รอด

แล้วแต่ makeup แล้วแต่ผม

สวยยาก สวยยาก งงมาก
คือพลาดมาแบบนับไม่ถ้วนอะ
จนรู้สึกว่าเพิ่งเข้าที่ก็ปีนี้นะ

เพิ่งรู้ว่าตัวเองเหมาะกับแนวไหน

จมูกดูจมูกค่ะ คือกลมมากถ่ายรูปแล้วแบบไม่ชอบอะจมูกมันกลมๆอะ
ก็ไล่ดั้งให้มันแบบเข้ม

เมื่อก่อนก็เขียนคิ้วแบบเป็นแถบอย่าง

นางแต่งคิ้วแบบเหมือนไม่เหลือคิ้วเลย

เอ้าเราอย่างเงี้ยเหมือนจะดีนะ

ก็เลยพยายามปรับตามลุคญี่ปุ่นนั้นมาเรื่อยๆ

แต่ว่าเราก็จะแบบเพิ่มความไทยแลนด์
แบบว่าสีสันเปลือกตาเกาหลีมาผสมผส

น่าจะไปเอาของป้าของแม่มามากกว่า

ปีสองแล้วมั้งถึงจะแต่งอะ

แต่พอสักพักหนึ่งเฮ้ยมันง่ายไปมันน่าเกลียดลูก
เริ่มโตขึ้นก็เริ่มรู้ว่าคนเขามองเราอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนไม่ค่อยแคร์อะไรอะค่ะตอนเด็กๆเราแบบฉัน happy อะที่ฉันใช้ถุงอย่างเงี้ยไม่ต้องมาแบบแคร์สังคมอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นช่วงเป็นแดนเซอร์รู้สึกเองด้วยนะปัจจุบันแล้วก็พี่ชิน
ชินวุฒิเคยบอก พอเริ่มแต่งหน้าเป็นมันจะเริ่มใส่เข้าไปเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วพี่ชินก็ตกใจ
งานนั้นแล้วพี่ชินก็บอกว่าท่านจริงท่านแต่งแบบแบบไม่เยอะมากก็สวยนะหนูก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอ๋ออ๋อ
เยอะไปมันก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะปรึกษาพี่โดมเยอะเหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนคบกับพี่โดมยังทาครีมไม่เป็นเลยอะ
งงว่าเซรั่มคืออะไรก่อน

เพราะบ้านหนูไม่ใช่คนสำอาง

คือถูสบู่ก็บุญแล้วอะไรประมาณเนี้ย
คือพี่โดมอาจจะชอบของแปลกของแปลก
อันนี้ก็เป็นความโชคดีของเรา
ที่เราไม่ต้องปรับตัวอะไรให้ดีขึ้น
ความที่เป็นเราอะเขาก็เหมือนขำอะ
เขาก็เลยเพลินๆของเขามั้ง

ธรรมชาติแต่ไม่ธรรมชาติ
คือดูธรรมชาติจริงๆคือโอ้โหเยอะมาก

อยากเห็นจังเลยว่าความธรรมชาติที่ไม่ธรรมชาติของเบคใช้อะไรบ้าง Dye.

เราจะเริ่มจากกันแดด primer
ชอบตัวที่มันมีแบบกันแดดไปด้วยอะ
มันก็จะแบบลดขั้นตอนเราอะไรเงี้ย
ลุคขี้เกียจลุคขี้เกียจของท่านนะ
ลงบำรุงอะไรก่อนก็ได้ให้หน้าเปียกๆ
แล้วแป้งตัวเนี้ยแปะเอาแป้งใหญ่ๆอะวนๆ

แล้วมันจะเหมือนไม่แต่งหน้าแต่ว่าหน้ามันแบบกระจายแสงอะ

เป็นคนที่ชอบมีผมฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งช่วงนี้นะคะ
แล้วก็รำคาญเราก็จะต้องแบบ ติดไว้ด้วย

คอนซีลเลอร์อันเนี้ยใช้จริงแล้วแบบถูก
อะไรที่หมดไวๆอะจะชอบประหยัดเงินนิดนึงแ

ขั้นตอนต่อไป ก็แล้วแต่อารมณ์อีก
บางทีก็ไปคิ้วตาจมูกแล้วแต่คิ้ว
ก็จะชอบใช้มาสคาร่าสีน้ำตาล

ช่วงนี้ท่านชอบลุคแบบไม่ติดขนตา
มันเห็นเห็นตาเราอะแล้วมันเห็นถึง inner เราจริงๆอะไร
จะใส่แค่สีก็จะตามเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ประจำวันเราจะชอบให้ฟุ้งๆแล้วก็จะเขียนเป็นดินสอ

เพราะว่าดินสอเป็นดินสออันเล็กกว่าปกติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเอามาเขียนตรงขอบอะมันก็จะแบบเล็กตามไปด้วย
พอเขียนเสร็จแล้วอะไม่ใช่ว่าแค่เขียนต้องเกลี่ยต้องเอาไอ้แบบว่าแปรงแบนๆ
มาเคลียร์ให้มันฟุ้งๆ ต่อมาก็จะเป็นแก้มกับปาก
หลังๆมาเนี้ยค่ะ ชอบเล่นง่ายคือเอาไป ลิปเอาไปสีเดียวเลย
ทาปากเสร็จปุ๊บมือที่เอามาถูๆอะก็จะเอามา อย่างนี้ด้วย
คือไม่มีที่เช็ด มันเริ่มจากอันนี้ก่อนว่าอ้าวเช็ดไหนดี
ปกติจะเช็ดเสื้อผ้าข้างในแบบกางเกงอะไรแต่ว่ากลับไปบ้านแม่บ่นแม่จับได้

คือจะแดงก็ไม่แดงจะส้มก็ไม่ส้ม

ก็คือพกหลายแท่ง
เพราะว่าเคยได้ยินช่างที่เราชอบชื่นชอบอย่างเงี้ย

จะเป็นโทนแบบออกส้มๆหมดเลยค่ะเนี่ย
เป็นแนวแบบ god god หน่อย
ไปค่ะ หน้าวาววาวใช่ไหม

เราจะรู้สึกว่าเราเป็นตัวเรา นิทา
เป็นเป็นกระเทยเลยแม่ เป็นแบบพร้อมโชว์อะ
แบบไฟมาโหนกแบบปึ้งอย่างเงี้ย
แต่อันที่แบบตอนนี้อยากจะเติมแล้วนะคะ
ก็คืออันนี้เลย มันดีมาก

ฉันชอบเพราะว่ามันดูธรรมชาติ
ใช่เหมือนออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกกระทบแดดอะไรแบบนี้

เพราะว่าบางครั้งไม่อยากโดนมืออะไรอย่างเงี้ย
อะลิปสติก

ขอกลับไปคิดที่บ้านก่อนได้ไหม กุ้มอะ

ยังไงก็ต้องเน้นบำรุงมากๆ

อันนี้คือมีทั้งกันแดดและเป็น primer ได้
แล้วเสร็จแล้วอะก็จะลงแป้งอันที่บอกว่า love
มันจะดูเหมือนไม่แต่งแต่มันคือแต่ง
อะไรคิ้วอะไม่ได้เราเราไม่มีคิ้วเราก็รอด เพราะเรามั่น
ไม่มีอะเพราะว่าเป็นคนไม่ยึดติดกับของ
เพราะว่าเทรนด์อะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
เพราะฉะนั้นเราจะไปยึดติดกับของอะไรไม่ได้

คือท่านเองก็เป็นคนที่มีไอดอลที่ชื่นชอบนะคะ
แต่ว่าเราต้องแบบใช้วิจารณญาณว่า
เพราะบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเรา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะรู้จักตัวเองให้มากๆ
ว่าผิวเราเป็นยังไง สีผิวเราเข้ากับอะไร
แต่ว่าเวลาไปเลือกก็อยากให้สาวๆเนี่ยเลือกอะไรที่มันเข้ากับตัวเอง
เพราะฉะนั้นคุณก็จะสวยในแบบของคุณเป็นเอกลักษณ์ของคุณนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายงานต่อก่อนนะคะ
วันนี้เมากันแบบว่า คอแห้งแล้วทีเดียว
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอเติมหน้านิดนึงนะคะ จะไปถ่ายต่อแล้ว

คอแห้งแล้วค่ะ กลับก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ